ช่วงนี้ติดตามประเด็นกีฬากันบ้าง
มีแบตมินตันรายการใหญ่ที่มาแข่งที่ไทย
ติดตามความคืบหน้ากับคุณเกิกชัยเลยค่ะ
ก็ทำเอาแฟนแบตมินตันทั้งประเทศไทย

สำหรับเดชาพลแล้วก็ ทางซับซิรีนะครับ
ก่อนสุดท้ายแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าชิงได้สำเร็จนะครับ ครับ เดชาพลมาตลอดเลย อาจจะด้วยแก้มาจาก
ชด้วยโค้ชก็ได้บอกแผนใหม่มาก็อาจจะจะตีตามที่โค้ชบอกมันก็อาจจะได้ดีขึ้นจากที่เราตีมาตอนแรกครับ ค่ะก็ฝากแฟนๆชาวไทยนะคะ ก็พรุ่งนี้รอบชิงแล้วก็เป็นกำลังใจให้ป้อกับบาสด้วยนะคะ